กลับมาช่วงนี้นะครับอัปเดตเรื่องราวความขึ้นไหวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
อีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดกับการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี
ชิงแชมป์แห่งเอเชียนะครับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ทีมวอเล็กบอลหญิงชุดนี้นะครับก่อนที่จะไปแข่งขันที่แชมป์เอเชียที่ประเทศเวียดนาม
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งท้ายแล้วก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อนะครับ
ซึ่งนักกีฬาชุดยูสิบเก้าลงฝึกซ้อมร่วมกับนักกีฬาชุดใหญ่บางส่วนที่ไม่ได้ไปแข่งขัน
ที่มีโอกาสที่จะได้ร่วมทีมไปแข่งขันกับ อ่า ขออภัยครับ ชุดยูสิบเจ็ด
ที่จะได้มีโอกาสไปร่วมกับชุดยูสิบเก้าในรายการนี้ด้วย
แล้วก็มั่นใจนะครับหากลดข้อผิดพลาดได้โอกาสชนะก็มีทุกทีมครับ
ร่วมกับจีนแชมป์เก่าญี่ปุ่นและเวียดนามเจ้าภาพ
ก็ถือว่าเป็นการจับสลากแบ่งสายในกฎใหม่
ก็เกมแรกถือว่าสำคัญนะครับในการเจอกับเจ้าภาพเวียดนาม
เพราะว่าผลแพ้ชนะเนี่ยจะกำหนดให้ไทยนั้นเป็นทีมว่างในรอบก่อนรองชนะเลิศต่อไปนะครับ
ไทยก็ตั้งเป้าที่จะเข้าชิงชนะเลิศให้ได้เพราะว่าแชมป์กับรองแชมป์เนี่ยก็จะได้โคต้า
ไปแข่งขันวอเลอร์บอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
ชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า รายการนี้เนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก ไทยจบอันดับที่ สาม นะครับ
เดี๋ยวย้ำกันหน่อยเรื่องของโปรแกรมนะครับกับรายการนี้วอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี
ชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบเก้า ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
จากประเทศเวียดนามในวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ติดตามโปรแกรมกันได้นะครับ
กิจกรรมไทยผลบอลโลกกันด้วยนะครับเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่าสามสิบสองล้านบาท
ก็ทางเว็บไซต์นะครับรวมรางวัลเนี่ยสองล้านบาทติดตามกันได้นะครับ